มาดูกรณีพิพาทที่เกิดขึ้นกันบ้างนะครับ
ระหว่างแม่ประนอมกับลูกสาวคนโต
ซึ่งทุกฝ่ายก็หวังว่าเรื่องนี้จะจบลงได้ด้วยความประนีประนอม

แต่วันนี้ครับยังไม่รู้ว่าจะจบลงอย่างไร
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเลยลงพื้นที่เองเลยนะครับ
ไปรับฟังปัญหานี้ว่าตกลงแล้วเนี่ยต้นสายปลายเหตุ

ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีอย่างที่คุณเขมสอนบอกวันนี้

นายกบอกว่าเรื่องนี้ทุกอย่างต้องเดินไปตามกฎหมาย
และไม่มีใครจะรู้เรื่องนี้ดีที่สุดเท่ากับคนในครอบครัวครับ
บวนการนี้เพื่อขจัดและกวาด รู้สาเหตุอะไรบ้างยังข้อเท็จจริงอะมียัง อ่าก็ก็เป็นเป็นการพิสูจน์ไปที่เธอทำไมต้องไปตัดสินเขาแล้วเรื่องในครอบครัวเขานะ เขามีลูกกี่คนแล้ว
แล้วการบริหารในครอบครัวเขาเขาคิดตรงกันไหม ไม่ตรงก็ไปขึ้นศาลเขานู่น

เพราะว่าเป็นน้ำพริกแห่งชาตินะครับ

เพราะคนในครอบครัวน่าจะรู้เรื่องนี้ดีที่สุด

ก็เดินทางไปพบกับนางประนอมแดงสุภา

ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งน้ำพริกเผา
แม่ประนอมที่ร้าน พี เอส พุทธมณฑลสายสาม
หลังจากติดต่อให้แม่ประนอมมาพบ
แต่ว่าเจ้าตัวไม่สะดวกเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้
ก็มีอาการเจ็บป่วยนะครับจากความเครียดที่เกิดขึ้น
หม่อมหลวงปนัดดาบอกว่าส่วนตัวแล้วเห็นว่าเรื่องนี้
เป็นเรื่องภายในครอบครัวเป็นเรื่องภายในบ้าน
ก็อยากจะเห็นทุกครอบครัวครับมีความรักความเข้าใจกัน
จะได้เป็นตัวอย่างให้กับครอบครัวไทยอื่น
ลองไปฟังความคาดหวังของรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับ

ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเกรงใจในส่วนที่ท่านเป็น บุตรสาว
เกรงใจในส่วนที่ท่านเป็นคุณแม่เพราะในท้ายที่สุดท่านก็เป็นคุณแม่
เป็นบุตรสาวที่ต้องมีความรักระหว่างกัน
เราคนไทยอื่นๆปัญหาเช่นนี้ไม่เห็นเกิดขึ้นในครอบครัวใด
หรือแม้แต่บ้านใกล้เรือนเคียงเราก็จะมีความเห็นอกเห็นใจเช่นกัน
เราคนไทยด้วยกันนี่คือทำหน้าที่ในฐานะเป็นข้าราชการ
จะมีโอกาสเชิญทั้งสองฝ่ายมาคุยกันต่อหน้าไหมคะ คาดว่า
ถ้าได้พบกับทั้งสองท่านแล้ว
โหความสัมพันธ์ คุณแม่กับลูก ตัดกันไม่ขาดนะฮะความรักซึ่งกัน
ย่านพุทธมณฑลสายสามเนี่ยซึ่งก็เป็นสถานที่ที่หม่อมหลวงปนัดดา
นัดกับสื่อมวลชนว่าจะมาพูดคุยกันกับแม่ประนอม
ในช่วงประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่า สี่โมงครึ่งเย็นๆหน่อยเนี่ยนะครับ
พอถึงเวลานัดหมายก็ไม่มีความเคลื่อนไหวใดครับ
มีเพียงผู้สื่อข่าวจากหลากหลายสำนัก
แล้วก็ทหารจากรสิบเก้าพันสองค่ายสุรศรี
ที่มาดูแลความเรียบร้อยในพื้นที่แล้วก็มาสังเกตการณ์นะครับ
หม่อมหลวงปนัดดานั้นให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์
หลังจากเข้าพบกับแม่ประนอมเป็นเวลากว่าครึ่งชั่วโมง
บอกว่าที่ต้องเดินทางมาหาแม่ประนอมด้วยตัวเอง
ก็เพราะทราบข่าวว่าแม่ประนอมไม่สบาย
และไม่สามารถเดินทางไปพบที่ธรรมเนียบรัฐบาลตามที่นัดหมายได้
แม่ประนอมเล่าให้ฟังถึงคดีความและปัญหาที่เกิดขึ้น
ส่วนเรื่องของการติดต่อกับลูกสาวคนโตนะครับ
นางสิริพรแดงสุภาขณะนี้อยู่ระหว่างการประสานงาน
เพื่อพูดคุยแล้วก็รอนัดหมาย
แต่ไม่ทราบว่าจะเป็นช่วงเวลาใด
และเมื่อไหร่แม่ประนอมเองก็ไม่ได้ฝากอะไรถึงลูกสาวนะครับ

น้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมเป็นเรื่องราววาระระดับชาติจริง
จนมีคนล้อเลียนในโลกโซเทียลนะคะ
มีการนำภาพท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา

ใช้คำว่าน้ำพริกนรกพ่อประยุทธ์
โลแกนคือของแท้มีอะไรกันนักหนาปัดโถ
แต่ที่น่าตกใจก็คือสื่อมวลชนกล้าเปิดโทรศัพท์

ท่านนายกบอกว่าฉันขี้เกียจโกรธ
ไม่ผิดหรอกเป็นรูปฉันแต่ไม่ใช่ชื่อฉัน

สื่อก็กล้ามากนะคะวันนี้
ถ้าเกิดว่าเป็นยี่ห้อนี้จริงเผ็ดจัดจ้านอย่างแน่นอนนะครับ